สถานที่ท่องเที่ยวยังไม่หมดแค่นี้
เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งที่บางคนบอกว่าอุ้ย
ไปเที่ยวมาหมดแล้วภูเขาทะเลน้ำตกใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าที่จังหวัดกาลสินแห่งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชม
เดี๋ยวโชว์มาลัย

เพราะว่าทุ่งดอกไม้ที่นี่เนี่ยมีดอกไม้นานาพันธุ์
แล้วที่สำคัญพื้นที่เขาใหญ่โตมาก
ห้าไร่ค่ะคุณไปบุกถ่ายรูปกันที่ทุ่งดอกไม้กัน
สาวเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะโดยเฉพาะบรรดาคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
ไปกันเนี่ย ชอบมากแหละคุณค่ะ เป็นครอบครัว
ใครที่ชื่นชอบแบบสายธรรมชาติชอบชมนกชมไม้ชมดอกไม้ใบย่า
ชอบความสวยงามปักหมุดกันไปเลยนะที่นี่นะคะบ้านสวนพันฉัดค่ะ ครับ
อยู่ที่บ้านหายโศกริมถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองถีนานนท์
สายกาลสินสมเด็จนะคะตำบลบ้านไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน ครับ
คุณผู้ชมรู้ไหมตอนนี้ที่นี่เขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ฮอตฮิตมาก
ใครผ่านไปผ่านมามากาลสินนะ
แวะลงจอดรถแล้วก็เก็บภาพความสวยงามของดอกไม้ที่นี่
เพราะว่าคุณเห็นไหมที่นี่ดอกไม้เขามีหลากหลายสายพันธุ์
เป็นดอกไม้นานาพันธุ์แล้วก็กำลังเบ่งบานสร้างสีสันสวยงาม

น้องใบตองที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีดอกอะไรบ้างอะครับ
มันมีเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผักเสี้ยนฝรั่งคละสี

ดอกคอสมอส ดอกคริสต์มาส ดอกบานชื่น หรือดอกลิ้นมังกรก็มี แล้วไม่ได้หมดแค่นี้
ดอกไม้อื่นที่ขึ้นเรียงรายรอให้ไปสัมผัสความสวยงามกันเยอะแยะมากมายเลย
แล้วอย่างที่เราบอกไปนะว่าบ้านสวนพันฉัดเนี่ยพื้นที่เขาใหญ่โตมากกว้างกว่าห้าไร่อะคุณ
เรียกได้ว่าใครที่มาดื่มดับความสวยงามของดอกไม้นานาสายพันธุ์ที่นี่
รับรองคุณมาแล้วคุณไม่มีผิดหวังแน่นอนแล้วได้ความสดชื่นด้วยนะกลับบ้านไปนะคะ
แถมที่นี่นะมาถึงแล้วถ่ายรูปเสร็จหิวน้ำคอแห้ง
นี่ไง เขาก็มีร้านกาแฟเล็กเอาไว้คอยบริการ
ไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาซื้อกาแฟจิบกาแฟชมดอกไม้ถ่ายรูปเล่นชิลอีกด้วย
สำหรับใครที่อยากจะไปเดินชมสวนดอกไม้สวยงามแบบนี้ห้าไร่
พร้อมกับเก็บภาพถ่ายภาพไปตลอดทางเอาไปอวดลงโซเชียลเนี่ยค่ะ
เซลฟี่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแนะนำนะคะไปที่นั่นได้เลยเพราะว่าค่าเข้าถูกมาก
คือจริงแล้วต้องบอกว่าเป็นแค่ค่าบำรุงสวนเท่านั้น
คนละฟังดีนะ ยี่สิบบาท ยังไง
บำรุงสวนอย่าคิดว่าเป็นค่าเข้าเลย
เป็นค่าบำรุงสวนลดน้ำต้นมงต้นไม้หน่อยยี่สิบบาท
ส่วนเด็กนะฟรี เด็กเข้าฟรีไปเลยคุณพ่อคุณแม่จ่ายคนละยี่สิบ
เขาเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นเลย
ใครยังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมดอกไม้สวยที่กรสินก็อย่าลืม
เปิดดูไทยรัฐทีวี อืมคุณ ก็จะเห็นความสวยงาม ครับ ก็
ก็นี่ไงได้เห็นความสวยงามของดอกไม้แบบนี้ใช่

นี่ก็ดอกไม้ดอกไม้เต็มตัวเลยวันนี้

โอ้โหแหมเป็นคนมีดอกไม้อยู่ตามตัวอย่างว่านะ

ตองนั้นไซส์คู่กับไม้ชนิดเดียวก็คือ

กล้วยไม้หรือไม่ก็ต้นกล้วย
กล้วยไม้ได้แต่ถ้าใกล้มวยยังไม่ได้

ฉันอยู่ตรงนี้โลกยังไม่แตกเดี๋ยวนี้